คุณผู้ชมไปที่จังหวัดปราจีนบุรี

พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์รำเพื่อขอฝนเลยครับ
นี่นี่รวมตัวกันรำวงของจริง

ที่เห็นอยู่เนี่ยคือบรรยากาศของชาวบ้านตำบลดงบังอำเภอ
ประจันตคามจังหวัดปราจินบุรี
เขามารำขอฝนขอฝนขุนคีรี
ที่เชื่อว่าสถิตอยู่ในต้นกระบอกยักษ์อายุนะสามร้อยปี
นี่มีช่องโวตรงกลางอย่างนี้

ส่วนไอ้ตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำที่ขึ้นอยู่ตามต้นเนี่ยนะ
เชื่อว่าเหมือนเป็นเด็กทารก
แสดงว่าต้นนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักเลยนะ
แล้วถามว่ามันใหญ่โตอะไรยังไงบ้าง
เขาว่างั้นแล้วความกว้าง
ความแบบว่ารอบวงเนี่ยหลายคนโอบนะ สี่ห้าคนโอบได้นะ
นี่แล้วชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าถ้ามาขอโชคลาภจากที่นี่ก็ได้ตามนั้น
ขออะไรที่เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้าน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในต้นกระบบยักษ์นี่ก็สามารถบันดาลให้
นี่เวลาไปขอแล้วต้องลอดไปแบบนี้ลอดไปแบบนี้
ถามว่ามีคนเคยรอดแล้วได้อะไรยังไงกันมาบ้าง
เขาบอกว่าถ้าหากคนที่แบบเจอเรื่องร้ายไปรอดที่นี่แล้วก็
ก็เรื่องร้ายจะกลายเป็นดี
คนที่ไม่มีคู่คนโสดฟังให้ดี
ลอดช่องตรงนี้จะได้คู่กลับไป
แล้วบางคนที่บอกว่ามีฐานะดีอยู่แล้ว
บางคนบอกไปรอดแล้วยิ้มยิ้มยิ้มดีขึ้น
โอ้โหเรียกว่าหลายเท่าตัวเลย
เอาล่ะหนึ่งในชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้
คุณสมจิตโพลอยบอกว่าชาวบ้านมารำถวายเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าปีนี้ไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่าน้ำ

ชาวบ้านในตำบลดงบังประสบปัญหาภัยแรง
จนยังไงรู้ไหมองค์การบริหารส่วนตำบลต้องประกาศ
หยุดการผลิตน้ำประปา แล้วจะเอาน้ำที่ไหนใช้อะ อุ้ย

เรียกได้ว่าชาวบ้านหมดที่พึ่งแล้วจริง

ช่วยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นดนบันดาลให้เกิดฟ้าฝนตกลงมาบ้าง
เล่าให้ฟังเป็นเรื่องของวิถีนะคุณผู้ชมนะ
ถามว่าฝนฟ้ามันจะมาไหมก็คงจะบอกกันไม่ได้หรอก

ก็ต้องฟังอุตรงอุตุกันก็ว่ากันไป
แต่เนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อของชาวบ้าน
ก็เอามาให้ดูกันส่วนหน่วยงานภาครัฐผมเชื่อว่า
ก็คงพยายามอย่างเต็มที่ที่จะช่วยเหลือชาวบ้าน

ใช่ ก็จะมีคู่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ ทำอะไร คนไม่มีคู่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
จะไปรอด อย่าเพิ่งรีบ รอก่อน ร้อนคุณร้อนมาก

เอาล้อเล่นถ้ามีโอกาสแวะเวียนกันไปนะคะนี่ก็เป็นพิธีตาม